คุณผู้ชมคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นคุณกิติศักดิ์ที่บ้านกกอก

นี่ค่ะมาอยู่ที่อีกจุดนึงนะคะที่ราชบุรีค่ะ

เขาบอกมีผู้หญิงคนนึงถูกผีมอนเข้า
แล้วก็อาการเนี่ยคือเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเลยเนี่ยเห็นคุณกิติศักดิ์ไหม

ถูกแม่โปรโมทให้เขาอีกแล้วนะได้ส่วนเสียอะไรกับเขาหรือเปล่า
อ้าวบ้านหลังนี้คือบ้านของนางจำรัฐเอิกเชื้ออายุหกสิบสองปีนะคะ
ลักษณะอยู่ในตำบลสวนกล้วยอำเภอบ้านโป่งค่ะ
ก็นายจำรัฐนี่แหละคือคนที่ลูกบอกว่าแม่ถูกผีมอนเข้า
แม่ไปกวาดขันห้าอยู่บนห้องหิ้งพระพังหมดเลย
บางทีก็พูดคนเดียวบางทีก็เอามีดเอาอาวุธเนี่ยเดินไปเดินมาเหมือนจะทำร้ายคน

เออถามว่าไหนอาการมันเป็นยังไง

พรไป แล้วแก้ทำไมฮะ

ทำไมผีมันถึงต้องให้เรามาแก้ผ้าฮะ

ไอ้เนี่ยแตกแตกไม่มา

คุยไม่ได้คุยได้แค่นี้เนี่ยหนูปวดหัวจะตาย
เนี่ยต้องนั่งคุยกันที่พื้นอย่างนี้ค่ะ
ถอดใจความมาให้ก็คืออาการของเธอก็คือเนี่ย
หิวข้าวไม่หิวน้ำ
บางทีก็เดินแก้ผ้าไปรอบในที่สาธารณะ
บางทีก็บอกว่าตัวเองเป็นตำรวจกองปราบปราม

แล้วก็บางทีก็ถือมีดจะทำร้ายคนในบ้าน

ซึ่งเราก็ไปคุยกับนายสมคิต

โอ้โหจริงแม่เมื่อก่อนหน้ามือไปหลังมือเลยนะ
ใจดีสนุกสนาน

อยู่เห็นแม่ไปรื้อขันห้าบนหิ้งพระ
ซึ่งเป็นขันม่าที่แม่เอามาบูชาเอง
ก็ไม่รู้ว่ารื้อทำไมแล้วแม่ก็มีอาการแปลกเลย
เอาน้ำมาล้างบ้านบ้างนี่นี่ข้างบนเนี่ยค่ะ

ลื้อหมดเลยหลังจากนั้นก็เอาน้ำมาสาดล้างบ้าน
พูดคนเดียวบ้างเอามีดเอาจอบเอาเสียงมาไล่ทำร้ายคนอื่นบ้าง
เดินแก้ผ้าเผาบ้านเผามอเตอร์ไซค์บ้าง

หมอดูบอกอืมแม่ถูกผีมอนสิงนะ
เอาอาหารไปเส้นไหว้ซะก็ทำตาม

มันเป็นช่วงเดือนธันวากำลังจะปีใหม่
แกก็ล้างบ้านเลยแล้วไฟมันช็อตไงครับเปี้ยป๊ะเปี้ยป๊ะ
ผมก็บอกแกว่าแม่จะล้างทำไม
เขาบอกว่ากูจะล้างรับฝันปีใหม่

แล้วตอนนี้พอปล่อยแกไปสักระยะหนึ่ง
แกก็เริ่มถอดเสื้อผ้าเดินแล้ว
ก็เลยคิดว่าก็ยังไม่อะไรมาก
ตอนนี้เขาขุดดินพวนดิน
เอาตูดถ่ายดินเล่นบ้างเอาเสื้อผ้ามา
โยนข้างนอกน้ำเนิ้มแชะหมดเลยครับ
ผมก็เลยว่าแกน่าจะโดนของหรือว่าอะไรหรือเปล่า
แล้วตินั่นอะไรอะไปให้แกซื้อลอตเตอรี่ให้เหรอ อีหยัง

ในเมื่อหมอดูช่วยไม่ได้ลูกชายบอกงั้นพึ่งหมอปลาก็แล้วกัน ครับ

หมอปลาก็มาที่บ้านนะมาพบนางจำรัฐ
ก็เข้าไปพูดคุยสอบถามแต่หมอปลาก็ ยังงงอยู่เหมือนกัน
เพราะลูกชายบอกว่าผีมอนที่สิงแม่บอกรู้จักกับหมอปลาด้วยนะ
แต่หมอปลาจำผีไม่ได้
พี่ไม่เข้าพี่บอลพี่แรง ไหนลองเชิญผีมันเข้าได้ไหมตอนเนี้ย
ไม่ได้มันไม่ใช่อันนี้มันมีแต่ไม่ใช่ ผีชื่ออะไรอะ
บอกไม่ได้ บอกก็ บอกจะสลบสู้ในนี้จะ
บัตรประชาชนก็ไม่มีอยู่เมืองนอกโน่นไม่ใช่อยู่ที่นี่ประเทศอะไร
ไม่ต้องพูด บัตรประชาชนไม่มีอยู่เมืองนอกนู่น อืม
แต่พอถามชื่อก็ไม่ได้บอกแต่หมอปลาบอกนะคะว่าไม่ได้เกิดจากผีหรอก
อาการที่เป็นเนี่ยเกิดจากความเครียดเพราะว่าไปเดินสำรวจบ้านทุกอย่างแล้ว
สัมผัสอะไรไม่ได้สักอย่างเลย หมอปลาเลยบอกว่าไม่ต้องหาหรอกหมอดู ครับ
พาไปหาหมอดีกว่า ก็บอกว่าให้ลองเอาไปรักษาที่บ้านในจังหวัดเพชรบุรีดูก่อนนะ

แต่เราก็จะหักดิบความเชื่อแกไม่ได้เราค่อยปอบประโลมนะ
ค่อยค่อยช่วยแกซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าสภาพความไปอยู่ของแกเนี่ย
บ้านกำลังจะโดนยึดนะมันไม่เกี่ยวกับผีหรอกนะแต่คือแกมีความเชื่อเรื่องพวกผีมงผีมอนของแกไง
แต่เราก็พยายามให้แก ออกห่างออกห่างเดี๋ยวใช้หลักจิตวิทยาในการช่วยเหลือแก
ล่าสุดลูกชายเก็บเสื้อผ้าให้แม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ
ให้แม่ไปรักษาตัวกับหมอปลาค่ะ ก็จะไปที่เพชรบุรีที่บ้านหมอปลา คือบ้านมีปัญหาเรื่องจะโดนยึดอะไรเนี่ยที่หมอปลาบอกอะ อืมใช่ค่ะ
ที่บอกว่าแบบที่ว่าบ้านโดนโกงถี่ดินโดนโกงอะไรเนี่ย คือต้องพาไปหาคุณหมอนะฮะ
หมายถึงว่าหมอที่โรงพยาบาลหรืออะไรที่เขาจะปรึกษาทางอาการอะไรพวกนี้ได้นะฮะ ใช่ค่ะ
คือบางทีพอแกเครียดแกเครียดหลายอย่างแล้วไปจับขันห้องขันห้าพอมีคนมาทักทีนี้ก็ เครียดไปใหญ่ทีนี้ก็ไปกันใหญ่ เตลิดไปเลยก็เป็นไปได้